คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่ายุคนี้สมัยนี้เราต้องเปลี่ยนคำคมให้มันเข้ากับยุคสมัยนะ
มีแฟนถ่ายรูปเก่งเป็นลาบอันประเสริฐ
ว่าคำคมเด็กวัยรุ่นสมัยนี้คำนี้ได้ไม่เกินจริง
โพสต์ภาพเบลอระหว่างไปทริปญี่ปุ่นนะ

เราก็หาดูรูปมีอะไรรูปสวยบ้างเนาะ
สไลด์ดูเฮ้ยวีทำไมมันเบอร์แทบทุกรูปเลยอะ

แล้วก็เลยเขียนแคปชั่นเนี่ยแซวแฟนนุ่มบอกว่า
ทริปนี้รูปดีไม่น่าจะมีเยอะ
แต่ตากล้องอะมันไม่ได้เรื่องอะ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะหนุ่มก้าวจีรายุ

พี่ผมก็อยากถ่ายรูปให้แฟนสวยนี่แหละ
แต่ผมถ่ายรูปไม่เป็นนะ
แล้วก็เล่าความฮาระหว่างทริปนี้ด้วย
ที่ได้ไปเที่ยวพักผ่อนกันมา๑สัปดาห์เต็มเลยนะ
ก้าวบอกว่าโอ้โหเดินแบบมาลาทอนมากเดินเยอะ

เดินเอะอะเดินอากาศเย็นเดินจังเลย

เพราะว่าทริปนี้เดินไปก็ไปเจออะไร
จะเอกับเพื่อนนักร้องดาราร่วมวงการเยอะเลย
คนนู้นก็มาเหรอคนนี้ก็มาเหรออย่างที่ไปเจอนะไปเจอใครตัวพ่อด้วย

แล้วก็เจออีกใครพี่ป๊อปปองกูล

แต่ก็ไม่ได้ขยันเที่ยวแบบขนาดนั้นเดินเดินเล่น
แต่ว่าอากาศมันดีก็มันเย็นนะครับ

เออคนนี้ก็ไปคนนั้นก็ไปอะไรอย่างนี้

ตปราโมท แล้วเจอแต่ละคนน่ะตัวเด็ดตัวโดนทั้งนั้นเลย คุณอย่ามาเดินหาสวีทกันเจอโอ๊ตปราโมทเข้าไปโอ้ไม่ต้องเดินแล้ว บันเทิงทั้งนั้น โดนแน่นอน

ดูทรงผมเขาสิมันอาจจะปิดตรงปิดตาอยู่หรือเปล่าเลย

แต่จริงดูเป็นเบลอแบบนี้ก็เก๋ดีเหมือนกันนะ
คนดูครูเขาไม่ถ่ายรูปชัดหรอกเขาเบอร์บ้าง
ครึ่งหน้าครึ่งตัวเออหน้าข้างหน้าเบอร์นะแต่ข้างหลังชัด

ได้อีกฟิลนึง ยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปหรือว่าเราตามไม่ทันก็ไม่รู้เนาะ